ได้เวลาของสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้มีเรื่องราวของการขับขี่และใช้ยานพาหนะมาให้ติดตามครับ อุบัติเหตุส่วนใหญ่บนท้องถนนมักเกิดจากความประมาทของทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารเหตุการณ์นี้ก็เช่นกันส่วนอาการจะเป็นยังไงไม่รู้ขอบรรยายด้วยบทเพลง
นี่เป็นความพยายามของคุณยายที่ครั้งหนึ่งเคยอยากขี่จักรยานเป็น
เพื่อทำความฝันให้เป็นจริงมันต้องเริ่มจากการเรียนแบบนี้แหละครับ
อกจากความพยายามของผู้เรียนและผู้สอนแล้ว
ยังแอบเห็นความรักความอบอุ่นที่มีให้กัน

นี่เป็นแผนของยายที่อยากอ้อนคุณตากันแน่เนี่ย
การกระทำสำคัญกว่าคำพูด
ว่าแล้วคุณยายเลยสาธิตให้เด็กดูว่าการขี่รถไฟฟ้าง่ายนิดเดียว
เมื่อหลานน้อยลองขับดูจึงรู้ง่ายจริงด้วย
กรเสริมว่าแต่จะหัวบวมไหมนั่น ก็เหมาะสำหรับ